อะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของทางด้าน กลุ่มที่เป็นผับบาร์สถานบันเทิงจะเปิดได้เมื่อไหร่
จริงๆแล้วอย่างที่บอกพอมีกรณีเกิดขึ้นที่ต่างประเทศก็ทำให้เรากังวลใจนะครับ
กลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มสีแดงครับ
คือเป็นกิจการหรือกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงต่อการระบาดนะครับ
อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงนะครับ
ถ้าเฉพาะเรื่องของด้านนี้ก็จะสูงเลยล่ะ
และมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต
และ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง
อันนี้ก็คือจัดไว้อยู่ในกลุ่มหลังๆเลยนะครับ

แต่นำเรียนครับว่า มีโอกาสที่จะเปิดได้ไหม
ถ้าทุกๆคนดูแล ตัวเลขผมอยากให้ดูกราฟตัวนี้ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราสามารถที่จะลด นะครับตัวเลขจากสองหลัก
จากสามหลักตั้งแต่ช่วงประมาณ ยี่สิบ กว่าของเดือนมีนาคมนะครับ
พุ่งปรี๊ดเลยจนกระทั่งเราต้องประกาศ ภาวะฉุกเฉิน

ว่าตัวเลขลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาประกาศมาตรการเอ่อ
ผ่อนคลายระยะที่หนึ่งนะครับ ก็ตัวเลขก็ยังอยู่ในหนึ่งหลักนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง วันละ
ถ้าไม่นับวันที่ สิบแปด ซึ่งมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ
อยู่ในศูนย์กักกันที่เข้ามาหรือ state quarantine เข้ามารวมด้วยเนี่ย
เราเราถือว่าเรามีตัวเลขหลักเดียวนะครับ
ยาวมาถึงประมาณ ยี่สิบสอง วันเท่ากับประมาณ สาม สัปดาห์แล้ว
ถ้ากาดไม่ตกแล้วเราสามารถที่จะ มีตัวเลขหลักเดียวนี้ไปได้นานๆ
ระยะของการที่เราจะดูแต่ละระยะ สิบสี่ วัน สิบสี่ วัน สิบสี่ วัน สิบสี่ วัน
ก็จะผ่านไปโดยเร็วครับ นำเรียนว่า เราอยากจะมีธุรกิจ
ธุรการ กิจกรรมกลับไปเหมือนเดิม ทำได้ทั้งสิ้น
แต่ต้องเกิดจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอให้ตัวเลข
หลักเดียวนี้ไปนานๆแล้วกราฟเส้นนี้แตะพื้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ทุกๆอย่างจะกลับมาสู่กิจการกิจกรรมเปิดได้เหมือนเดิมแต่
อันนี้สำคัญครับคำว่าแต่คือต้องอยู่ในชีวิตวิถีใหม่
หรือดีไซน์ร้านในการที่จะปลอดภัยที่นั่งที่จะคุยกันแล้วปลอดภัย
ท่านจะเป็นผับเป็นบาร์อะไรทั้งหลายก็ต้องไปนั่งคิดแล้วนะครับ
อาจจะมีนวัตกรรมที่ท่านสามารถที่จะให้ความ มั่นใจกับทางการได้
กับทางสบคหรือหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขได้ว่า
ไปดื่มไปนั่งแล้วไม่ติดโรคแน่นอน
อันนี้ ระหว่างที่ท่านรอที่จะเปิดร้านอยู่นะครับ
ท่านก็มีเอ่อเรื่องของนวัตกรรมในความคิดของท่านและเสนอกันขึ้นมาครับ
เพื่อที่เราจะได้เตรียมความพร้อมแล้วรอวันที่เราจะได้เปิด
แล้วก็กลับไปมีชีวิตที่มีความสุขแบบเดิมนะครับ
ขอขอบพระคุณในความร่วมมือของทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
วันนี้ผมขออนุญาตลาเพียงแค่นี้ครับกราบสวัสดีครับ